คุณผู้ชมคะขวัญพาย้อนกลับไปดู
จำได้ไหมคะว่าเราเพิ่งจะอ่านข่าวนี้ไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมา
เมื่อเด็กเล็กสองคนนั่งอยู่ที่โต๊ะหน้าบ้าน
แล้วกำลังกินหมูปิ้งเพื่อเตรียมที่จะไปโรงเรียน
เด็กผู้ชายสี่ขวบนั่งฝั่งหนึ่ง
ผู้หญิงพี่สาวนั่งอีกฝั่งหนึ่งซึ่งยังเล็กทั้งคู่
คุณแม่ถักเปียให้กับพี่สาวอยู่น้องเล็กนะคะสี่กับห้าขวบ
แล้วปรากฏว่ามันมีรถคันหนึ่งพุ่งตรงเข้ามา
แล้วคุณแม่กระชากตัวเด็กผู้หญิงก็คือลูกสาวคนโตไปได้
แต่น้องคนสี่ขวบที่ชื่อว่าน้องสแตมถูกชนจนสุดท้ายน้องสิ้นใจที่โรงพยาบาล
เหตุการณ์นี้คุณแม่ยังคงข้องใจนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ไม่มีการชดใช้เยียวยาที่สำคัญทำไมคดีไม่คืบ
เราจะย้อนกลับไปดูคลิปเหตุการณ์วันเกิดเหตุอีกครั้งค่ะ
เป็นภาพที่น่ากลัวมากนะคะคุณผู้ชมดูอีกทีนะอะน้องนั่งกินหมูปิ้งอยู่
คุณแม่เหมือนได้ยินเสียงรถมาแล้วพุ่งตรงเข้ามาทีมงานพอหยุดแค่นี้เลยนะคะ
แล้วปรากฏว่าอัดเข้าไปกับร่างของน้องสแตมค่ะ
สะเทือนใจจริงนะคะเหตุการณ์เกิดเจ็ดพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าปีที่แล้ว
น้องสแตมสี่ขวบวัยกำลังน่ารักเลยคุณผู้ชมค่ะนั่งกินหมูปิ้งอยู่ที่โต๊ะไม้หน้าบ้านตัวเองนั่นแหละค่ะ
ซึ่งบ้านเนี่ยเปิดเป็นร้านขายของชำอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ
มีพี่สาววัยห้าขวบซึ่งนั่งฝั่งตรงข้ามกับน้องสแตม
คุณแม่กำลังนั่งถักผมเปียให้ซึ่งน้องสองคนจะต้องไปโรงเรียนนะคะ
แต่อยู่ดีรถคันนี้รถกระบะค่ะซิ่งมาจากไหนก็ไม่รู้นะคะ
คนขับคือนายสมรวยโพกลางอายุหกสิบห้าปี
แล้วเสียหลักข้ามเลนมาพุ่งอัดชนกระแทก

คุณแม่ทำได้เพียงคว้าตัวลูกสาวคนโตหนีตายได้ทัน

อย่างที่ขวัญบอกน้องเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ

จริงในคลิปเนี่ยเราได้ยินเสียงกรีดร้องของคนเป็นแม่ด้วย
กับแม่ยังคงรับไม่ได้นะคะสูญเสียลูกชายอันเป็นที่รัก
แล้วก็ยังคงที่ฉันจำได้เลยนะคุณคิง
ตอนที่คุณแม่ให้สัมภาษณ์คุณแม่พูดอยู่ประโยคนึง
เทือนใจดิฉันมากนะว่าเขารู้สึกว่าเขาโทษตัวเอง
ทำไมถึงช่วยชีวิตลูกได้แค่คนเดียวทั้งที่เธออยู่ตรงนั้น

แต่เอาจริงนะคุณคิงจะเอื้อมมือไปคว้ายากมากนะ
เพราะรถมันมาเร็วจริงนะคะให้กำลังใจนะคะ
และแน่นอนนะคะคุณผู้ชมคะผ่านไปสามเดือนแล้ว
คนขับกระบะคันนี้คู่กรณียังถูกดำเนินไปสี่ข้อหาค่ะ
เรื่องของการขับรถโดยประมาทขับรถในทางก่อให้เกิดความเสียหาย
แล้วก็เป็นเรื่องของเกี่ยวกับสารเสพติดด้วย
แต่น่าแปลกใจนะคะถึงแม้ว่าจะมีการตรวจปัสสาวะเป็นสีม่วง
แต่เขาบอกว่าเรื่องของข้อหาเมาแล้วขับมันอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาของศาล
ที่สำคัญยังไม่มีการชดใช้เยียวยาค่าสินไหมให้กับครอบครัวของเธอเลย
ล่าสุดนะคะทีมข่าวของเราติดต่อได้นะคะ
ไปเจอกับคุณพ่อคุณแม่ของน้องสแตมอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เตรียมที่จะทำบุญครบรอบหนึ่งร้อยวันให้กับน้องนะคะ
แล้วก็จะครบกำหนดในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้
ก็ได้พูดคุยกับคุณพ่อ คุณพ่อนายนพดลสิงหพันธ์อายุ สามสิบสาม ปี
พ่อบอกแบบนี้นะตัวผมกับภรรยายังทำใจไม่ได้
การที่ต้องสูญเสียลูกชายที่น่ารักแบบนี้
นี่สามเดือนแล้วนะ มองเลยแบบนี้ว่าคดีมันล่าช้ามาก
ไม่มีอะไรคืบหน้าคดีไม่ได้ซับซ้อนอะไรพ่อบอก
หลักฐานจากกล้องวงจรปิดก็ชัดเจนอย่างนั้นอยู่แล้ว
ที่สำคัญพ่อข้องใจที่สุดคือ
ผลการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์เป็นศูนย์
ทั้งที่ในฮ้อยคนขับกระบะคู่กรณีรับสารภาพแล้วว่า
เขาเพิ่งดื่มเหล้ามา
พ่อตั้งข้อสังเกตอีกอย่างด้วยนะคะว่าหลังชนเสร็จเขาหลบหนี
กว่าจะไปจับได้มาตรวจแอลกอฮอลมันก็ล่าช้าแล้ว
เป็นไปได้หรือไม่ว่าผลการตรวจเลยคลาดเคลื่อนค่ะ

คู่กรณีได้รับการประกันตัวในชั้นศาลไป
และไม่ต้องมีการใช้หลักทรัพย์ใด
ยังคงออกมาใช้ชีวิตได้ตามปกติตั้งแต่วันเกิดเหตุจนถึงตอนนี้
ก็ไม่เคยเข้ามาขอโทษครอบครัวเลยสักครั้งเดียว
และไม่เคยเข้ามาขอขมาศพด้วย
ไม่แสดงความรับผิดชอบอะไรทั้งนั้น
และไปให้ข่าวด้วยว่าส่งลูกมาขอขมาศพแล้ว
คุณพ่อยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริง
ฟังเสียงคุณพ่อน้องค่ะ
รับผิดชอบบ้างนะครับ ออกมาแบบว่า เออ กูชนคนตายนะ พ่อกูแม่ญาติอะไรอย่างเงี้ย ออกมาแบบ รับผิดชอบว่าเออ มาขอโทษบ้างมาอะไรบ้าง
มาช่วยเหลืออะไรอย่างนี้เราบ้างอย่างนี้ครับ
อันนี้ไม่เลยไม่มีการมาช่วยเหลือ
ไม่มีการออกมาขอโทษขอขมา ไม่มีเลยครับ ค่ะ อย่างที่เขาบอกมีการเยียวยงเยียวยาอย่างเงี้ยให้ข่าวมา ไม่เคยไม่มีแม้แต่สักบาทสักสตางค์แดงเดียว ผมยังไม่เคยเห็นเงินจากเขาเลย คุณพ่อน้องสแตมยังยืนยันนะคะว่าไม่มีการเยียวยาใดๆทั้งสิ้นล่าสุด

คืบหน้าทางคดีคุณผู้ชมคะก็ต้องไปฟังทางฝั่งของด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจบ้างนะคะ คือเจ้าหน้าที่เนี่ยบอกแบบนี้ว่าหลังเกิดเหตุมีการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็สรุปสำนวนคดีส่งพ
อัยการตามขั้นตอนแล้วนะคะ ยืนยันทำคดีแบบตรงไปตรงมาไม่มีการล่าช้า
แล้วก็เป็นไปตามกระบวนการแล้วก็ขั้นตอนศาลนัดฟังคำพิพากษาในวันที่
มีนาคมนี้ก็เดี๋ยวจะต้องมาดูว่ากระบะคู่กรณีจะมีการเยียวยาชดใช้ค่าสินไหม
กับครอบครัวผู้เสียชีวิตอย่างไรบ้างค่ะ